ทีนี้มาดูเรื่องที่บ้านเรากันหน่อย

หน้ากากทั่วไปสีขาวสีเขียวที่เราใช้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไร
ช่วงที่ผ่านมาเราก็นำเสนอข่าวมาตลอด

คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล

แล้วคุณผู้ชมก็ถามตลอดเลยว่าเมื่อไหร่เนี่ย

แต่เมื่อกี้เห็นคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกนะคะ
ว่าเช้าวันนี้ที่อารีซอยเจ็ดไร้หมอกควันพิษนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมมันก็เป็นประเด็น

เขาก็พยายามที่จะหาวิธีการแก้ไข

ดังนั้นเราจะมีวิธีการอย่างไรต่อไปเนี่ย

เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ช่วงนี้มีแต่คนบ่นเรื่องปัญหาสุขภาพ
โดยเฉพาะคนในเมืองและคนในเมืองใหญ่
บ่นเรื่องเป็นหวัดบ่นเรื่องคัดจมูก
บ่นเรื่องหายใจไม่ค่อยออก

คนเป็นโรคนี้กันเยอะไปหาหมอกันเยอะ

เพราะว่าช่วงอากาศหนาวเนี่ย

การไหลเวียนของลมมีน้อย

แต่ว่าปัญหาที่มันซ้ำเข้าไปอีก

ก็เรื่องที่เราพูดกันแล้วพูดกันอีก
เรื่องฝุ่นละอองในอากาศ
พอลมไม่พัดแล้วเจออากาศหนาวเข้าไป
มันก็เป็นปัญหาอย่างนี้ทุกปี

สาเหตุหลักตอนนี้ในกรุงเทพ
เนี่ย หนักไปกว่าเก่า
เพราะว่าหนึ่งกรุงเทพ
สร้างรถไฟฟ้าหลายสายมาก
การสร้างรถไฟฟ้าหลายสายทำให้ฝุ่นเยอะแง่ครับ
เพราะมีการขุดมีการเจาะ
เส้นทางรถไฟฟ้าแต่ละสาย

ก็จะมีการซ่อมถนนควบคู่

กรุงเทพเนี่ยมันติดมาตั้งนานแล้วแต่สังเกตไหมครับระยะหลังๆเนี่ย
มันติด สาหัสสากันแล้วติดหนักติดไม่เลือกเวลา
ติดไม่เลือกวันเสาร์วันอาทิตย์ติดไม่เลือกว่าจะเป็นเวลากี่โมงกี่ยาม
แล้วพอรถติด ฝุ่นละอองฝุ่นฟันไอเสียที่ออกมาจากรถ
มันก็ยิ่งเพิ่มหนักเข้าไปอีก หลายปัจจัยครับ หลายปัจจัยมาก
ที่ทำให้สภาพของเมืองกรุง เมืองหลวงกรุงเทพและบริเวณพุทธมณฑลตอนนี้
บริเวณปริมณฑลติด มีปัญหาเยอะมาก ลองดูข้อมูล ข้อมูลจาก กรมควบคุมมลพิษเนี่ย
คือขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เป็นฝุ่นเล็ก
แล้วสภาพของฝุ่นคลุมเมืองเนี่ย มันเริ่มมีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาแล้วนะครับ
หนักที่สุดที่เขาไปวัดได้เนี่ย ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ
อันนี้เกินค่ามาตรฐานเลยเพราะว่าวัดได้ตั้งห้าสิบไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร
ภาษาของกรมควบคุมมลพิษเขาบอกว่านี่อยู่ในระดับสีแดง
กรุงเทพเอง มีอยู่ตั้งหลายสิบเขต
รวมทั้งนครปฐมด้วยอยู่ในสภาพเดียวกัน

ส่งผลสุขภาพยังไงบ้างเอาเราฟังข้อมูลจากหมอเขานะ
จริงแล้ว ไม่ใช่ข้อมูลใหม่แต่เอามาฉายซ้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกทีหนึ่ง หมอที่ออกมาเตือนเรื่องนี้คือแพทย์หญิงฉันทนา ผดุงเทศ
คนที่ท่านเห็นในจอเนี่ย ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักโรค
จากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข
ท่านเตือนกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษ อ้าวอันนี้นึกได้เลย
กลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษเด็ก ผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ
กลุ่มที่เป็นผู้ป่วยโรคหืด โรคปอด โรคถุงลมอักเสบ
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน
ไอ้หน้ากากที่ดีทั่วไปที่ไปเอามาแปะๆไว้ไม่มีประโยชน์กรองไม่ได้
ไม่ค่อยสะดวกนักหรอก แต่ว่า มันมีความจำเป็น
คุณหมออีกคนหนึ่งนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
คนนี้เป็นอธิบดี กรม ควบคุมโรค
ท่านเตือนมาถึงอาชีพที่ต้องระวัง
เมื่อกี้ ท่านผอเนี่ย เตือนเตือนมาถึง
ผู้หญิงเด็กคนแก่
แต่อธิบดีเนี่ยท่านเตือนถึงว่า
ตำรวจจราจร อยู่กลางแจ้งตลอดเนี่ย

ถ้ามีอาการผิดปกติ ให้ ไปพบหมอ
อาการผิดปกติคือ หายใจติดขัด

บางรายเนี่ยถึงขั้นหมดสติ
ฉะนั้นถ้าหายใจติดขัดแน่นหน้าอกวิงเวียน
ให้รีบไปหาหมอ ก็ต้องเสียเงิน

ถามว่าแล้วจะปล่อยให้เรื่องนี้

มีใครคิดจะทำอะไรไหมครับ

ทางกอทมเนี่ยได้สั่งการให้สิบเขต
ฉีดพ่นละอองน้ำในพื้นที่
ที่มีการจราจรหนาแน่น รวมทั้งใต้สถานีรถไฟฟ้า
ควบคุมไม่ให้มีการเผาขยะหรือเศษวัสดุต่าง
อำนวยการจราจรให้เกิดความคล่องตัว
เพื่อช่วยลดการปล่อยฝุ่นละอองบนท้องถนน
พร้อมทั้งได้ดำเนินการหนึ่งเขตหนึ่งถนน
อากาศสะอาดปราศจากฝุ่นและมลพิษ
ให้คุมเข้มลดควันดำและตรวจวัตถุ วัสดุ
ตรวจวัดคุณภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ
นอกจากนี้ยังมียังบูรณาการทุกหน่วยงานเช่น

คาดว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ

เรื่องเก่าๆทั้งนั้นอะเพียงแต่ว่าเอามาสั่งใหม่ แต่ว่า
เรื่องฉีดน้ำเนี่ย เห็นเขาส่งกันในคลิป มีคนส่งข้อความ
เข้ามาว่า ไอ้การฉีดน้ำเนี่ย มันอันตรายมานี่ มันตัวร้าย
เลยนะครับ ตรงที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ พอ นี่พอเราพ่น
น้ำอาจจะบรรเทาแถวแถวนั้นได้แป๊บหนึ่ง แต่พอฝุ่นที่ลอยฟุ้ง
มันตกลงมาก็จะเหมือนเดิม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อาจจะถึง
ขั้นต้องเป็นนโยบายระดับชาติเพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน อ้าว อีก
คนหนึ่งบอกว่าน้ำที่เขาเอามาฉีดเนี่ยคิดเหรอว่าสะอาด ผม
เคยเห็นเขาดูดน้ำจากท่อระบายน้ำมาโคตรน่ากลัวเลยครับ
ยิ่งรถที่กรมลดน้ำต้นไม้ให้วิ่งหนีไกลสี่คูณร้อยไปเลย
เพราะว่าเป็นน้ำสกปรกเออ ถ้าเป็นอย่างที่คลิปนี้ว่าจริงเนี่ยก็
แปลว่า ยิ่งเพิ่มปัญหาให้มันหนักเข้าไปอีก ทั้งหมดที่หยิบมาพูด
วันนี้บอกแล้วว่าไม่ใช่ปัญหาใหม่ บอกแล้วว่าเป็นปัญหาซ้ำๆ
ซากๆแต่ว่า เราทำกันไม่จริงเท่านั้นแหละครับ มีเรื่องขึ้นมาที
หนึ่งเราก็ เราก็รีบกุลีกูจอทำโน่นทำนี่กันทีนึง เป็นข่าว
ขึ้นมาทีนึงก็ทำโน่นทำนี่กันทีนึง แต่ว่าในภาวะปกติเนี่ย
เราเอาจริงเอาจังแค่ไหนล่ะครับ ไอ้ฉีดน้ำ บริเวณสร้างทางรถ
ไฟเนี่ย ไอ้สร้างทางรถไฟฟ้าเนี่ย ผมก็มีคนมาบอกว่าทำกันอยู่พัก
หนึ่งตอนที่ออกคำสั่งใหม่ๆเออแล้วเมื่อกี้อีกปัจจัยหนึ่งนะ ที่
ทำให้ฝุ่นมากตอนนี้ นอกจากสร้างรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย เขาเร่ง
ระดมสร้างคอนโด เพื่อรองรับเส้นทางรถไฟฟ้ากัน โดยเฉพาะที่
ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟฟ้าที่สร้างเนี่ยฝุ่นก็เยอะ
อยู่แล้ว เพราะถนนก็ต้องทำใหม่ฝุ่นก็ยิ่งเพิ่มมากอยู่แล้ว
เอ้าคอนโดข้างๆสถานีรถไฟฟ้าขึ้นขึ้นมาอีกฉะนั้น ตอนนี้
ใกล้เคียงกับบริเวณสถานีรถไฟฟ้าแต่ละแห่งมีปัญหา
เดียวกันหมด คือฝุ่นละอองเยอะ เอาเถอะครับเรื่องนี้ใครจะว่า
ยังไงแต่ว่า ถ้าไม่ทำอะไรจริงจัง วันหนึ่งคนกรุงเทพ ก็จะ
เดินสวนสวมหน้ากาก ไม่สวมไม่ได้อยู่ไม่ได้ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ
ครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งวันหนึ่งปัญหานี้ก็จะเกิด
ตามมาแล้วจะเกิดปัญหาต่อสุขภาพแล้วจะนำไปสู่เรื่อง ปัญหา
ทางเศรษฐกิจในแต่ละครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วย มีปัญหาตามมา
เยอะครับวันนี้จะเอาละ ถึงจะมีมาตรการสั่งการอะไรต่ออะไรออก
มาแต่ว่า ขอให้ทำให้จริงครับทั้งกรมควบคุมมลพิษหน่วยวัด
กทม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะจะคอยดูว่าไปถึงไหนยังไง
ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับโอ้โหอีกหน่อยหน้ากาก
จะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบเครื่องแต่งกายแล้ว เออนั่นน่ะสิคนคนจะใส่
หน้ากากเข้าหากันเดินไปเดินมา สูดมลพิษก็ต้องสูดละออง
น้ำเหม็นเน่าก็ต้องหลบ แต่นี่เมื่อกี้เช็คจากทีมพยากรณ์เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
วันพุธนี้จะเป็นวิกฤตหนักที่สุดในรอบสัปดาห์เลยของคน
กรุงที่จะเจอกับพวกหมอกควันแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวหลังจาก
นั้นเนี่ยนะคะคือจะมีฝนตกลงมาน่าจะเป็นวันพฤหัสไป
จนถึงปลายสัปดาห์ แล้วก็สภาพอากาศโดยรวมเนี่ยน่าจะดีขึ้น ครับอยู่บ้าน
ดีไหมครับอาจารย์ ไม่รู้จะไปไหนเลยแบบนี้ นะคะ ขอบคุณอาจารย์สุภาพ
ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแล
จากดูแลตัวเองแล้วร่วมกันในการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยครับ